มาดูข่าวนี้กันดีกว่านะคะเรียกว่าช็อกวงการไม่ใช่น้อยเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้นะคะรายการที่พี่มดดำเป็นพิธีกร
นะคะก็มีสาวโบเบนเจวันเป็นแขกรับเชิญนะคะ
แล้วเธอไปเปิดใจทั้งน้ำตานะคะเป็นข่าวที่แบบเราตื่นเช้ามาเราช็อกเลย
เปิดใจบอกว่าเธอได้เลิกรานะคะ
แบบสดร้อนก่อนเข้ารายการกับคุณก๊อตจิรายุเลยค่ะ
แล้วก็มีช็อตที่เธอโผล่กอดเข้ากับพี่มดดำ

นี่เมื่อวานนี้ดิฉันคุยกับเพื่อนที่เป็นช่างภาพในรายการ
เขาบอกว่าเขาถ่ายไปเองมือยังสั่นเลย

คือเขาเพิ่งรู้นะว่าแฟนขอเลิกอะ
ตอนที่ไปออกรายการเนี่ยคุณผู้ชมเรียกว่าแบกความรู้สึกเจ็บปวดสุดนะคะ
แล้วก็โผล่กอดพี่มดดำแล้วก็ร้องไห้หนักมากค่ะ

แม้กระทั่งช่างภาพเนี่ยก็ให้กำลังใจเธอสุดค่ะ

เพราะว่าคุณโบเปิดใจกลางรายการว่า
เลิกลากับคุณก๊อตเนี่ยเป็นจังหวะแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ
เธอเล่านะคะว่าทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่จบทริปเที่ยวต่างประเทศค่ะ

คือเงียบหายไปเลยแล้วก็ไม่ได้คุยกัน
มาคืนก่อนที่จะเข้ารายการเธอก็ตัดสินใจโทรไปบอกนะคุณก๊อตบอกว่า
ก๊อตเดี๋ยววันนี้ต้องมาออกมารายการพี่มดดำอาจจะต้องพูดเรื่องนี้นะ
ซึ่งเธอก็ได้รับคำตอบที่ช็อกหัวใจค่ะ

คำนี้มันก็ฟังใครก็รู้สึกเฮิร์ตนะคะ

โบก็มีความรู้สึกหนักอึ้งในใจมากมาย
ถึงขั้นต้องปล่อยโฮออกมานะคะเป็นระยะระยะค่ะ

แล้วก็พยายามที่จะพูดคุยหาวิธีปรับจูน

แล้วก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจ
ยากในการทำใจก็ตามค่ะ ยิ่งเราดูภาพประกอบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันยิ่งรู้สึก
เพราะว่าก่อนอันนี้เขาหวานมากจริงค่ะ คู่นี้มันมันไม่ได้มีสไตล์อะไร
ไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาบอกก่อนหน้านี้เลยว่าจะมีปัญหาหรืออะไร
เพราะว่าเขาดูแบบเข้ากันได้ดีในทุกกิจกรรมเนาะ
แล้วก่อนหน้านี้นะคะสัญญารักของทั้งสองคนก็ยังดีนะคะ
ต่อมาก็มีข่าวสอแววเลิกลากันมาบางในกลางเดือนเมษายน
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าจริงแล้วเธอก็คือแค่ซ่อนไว้
หลายคนก็ลุ้นค่ะขอให้ไม่มีเรื่องอะไรในตอนนั้น
ท้ายที่สุดเมื่อคืนนี้ค่ะเราก็ได้รับคำตอบชัดเจนนะคะ
คุณโบก็ชี้แจงค่ะว่าทั้งคู่ได้จบรักสิบปีแล้วนะคะ
ท้ายที่สุดนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณโบแล้วก็คุณก๊อตนะคะ
เพราะว่าเอาจริงเราก็ไม่ทราบสาเหตุของเขาทั้งสองคนนะคะ
อย่าไปคิดแทนอย่าไปแบบว่าเลือกฝั่งเลือกข้างใคร
เป็นว่าเรื่องนี้ดิฉันว่าการเลิกกันยังไงมันก็เจ็บทั้งคู่
แต่เจ็บมากเจ็บน้อยก็ว่ากันไป ให้กำลังใจดีกว่าเนาะ
เกิดเรื่องแบบนี้มันก็เหมือนฝันร้ายนะ